คุณผู้ชมคะมาดูความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวกันบ้างค่ะ
มีผู้ไปโพสต์คลิปนะคะพ่อทำร้ายลูกวัยสี่ขวบ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจนเจอตัวพ่อของเด็ก
เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าทำไปเพราะว่าประชดเมีย
ที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ไปมีชายอื่นนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนนะคะ
แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลเด็ก
ไปดูคลิปที่เกิดขึ้นบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
คือดูแล้วทำใจไม่ได้นะ
คือจริงแล้วคลิปเต็มเนี่ยไม่ได้มีการเซ็นเซอร์นะ
คุณผู้ชมต้องย้ำแบบนี้เห็นหน้าน้องชัดเจน
แล้วก็เห็นพฤติกรรมของพ่อชัดเจนมาก
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคลิปนะคะที่เราตัดมาให้คุณผู้ชมดูส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เป็นคลิปขณะที่ชายคนหนึ่งตบตีลูกชายวัยสี่ขวบ
แล้วก็ใช้มือบีบคอ ซึ่งเด็กก็ส่งเสียงร้องตลอดเวลาค่ะ
ขณะที่พ่อลงมือทำร้ายลูกของตัวเองก็มีการถ่ายคลิปแบบนี้เอาไว้ด้วย
แล้วก็ส่งไปให้ภรรยาที่อยู่เกาหลีดู
แล้วก็มีผู้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นป้าของเด็ก
ที่นำคลิปมาโพสต์เพราะว่าแม่ของเด็กอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป
ช่วยเหลือลูกที่ถูกพ่อทำร้าย อืม
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมีผู้มาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ประนามการกระทำของชายคนดังกล่าวที่รุนแรงกับลูก
ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย
บางคนรับไม่ได้ถึงกับบอกว่าไม่สมควรจะเป็นพ่อคนนะคะ
ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่บ้านหนองขุนปราบ
ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ต้องต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าฝ่ายพ่อเนี่ยนะ
อัดคลิปนี้ไปให้ภรรยาที่อยู่ที่เกาหลี ส่งไป
และภรรยาเนี่ยส่งให้กับพี่สาว

ไปดูลูกหน่อยเถอะไปดูพฤติกรรมของของสามีเขาหน่อยเถอะเนี่ยทำร้ายลูกป้าก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ลงไป แล้วก็ห่วงเด็กด้วยกลัว
ไปพบกับนายกิติพงศ์อายุสามสิบสี่ปีชายที่ลงมือทำร้ายลูกตัวเองเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิป
เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
วันนั้นเป็นวันเกิดของตัวเองซื้อเนื้อย่างมานั่งกินหน้าบ้าน
ประมาณสักสี่โมงเย็นมีวีดีโอคอลมาจากภรรยา
มาจากโทรศัพท์นะวิดีโอคอลเนี่ยมาจากภรรยาที่โทรศัพท์ของเขา อืม
แล้วก็ดังขึ้นมาเนี่ยคือภรรยาอยู่เกาหลีวีดีโอคอลเข้ามา
ทีนี้ปรากฏรับสายเนี่ยกลับไม่ใช่ภรรยาค่ะแต่ว่าเป็นผู้ชายคนอื่น
แสดงตัวว่าอยู่กับภรรยาของเขา อ๋อในวันเกิดเขาในวันนั้น
ใช่นะคะ วีดีโอคอลเข้ามาตอนนั้นเขาบอกว่ารู้สึกโกรธมากเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็นั่งดื่มเหล้าย้อมใจกระทั่งประมาณเที่ยงคืน
ตัดสินใจตีลูกแล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้ภรรยาดู
ซึ่งก็ยอมรับว่าตีลูกจริงแต่ไม่ได้ตีรุนแรงถึงขั้นเอาเป็นเอาตาย
เพราะว่าตัวเองก็รักลูกที่ทำลงไปเนี่ยแค่ต้องการ ประชดภรรยาเท่านั้นเองที่ไม่มีชายอื่นอืม
ส่วนภาพที่ลงในโซเชียลไม่ได้เป็นคนโพสต์แค่ส่งไปให้ภรรยาดูค่ะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายกิติพงศ์ไปสอบปากคำพร้อมลงบันทึกประจำวันไว้
ซึ่งนายกิติพงศ์ก็รับปากว่าจะไม่ทำร้ายลูกอีกนะคะ
ส่วนทางด้านของประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงบอกว่าจะหาแนวทางช่วยเหลือเด็กที่ถูกทำร้าย
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกเพราะว่านายกิติพงศ์เนี่ยมีลูกสามคนที่ต้องดูแลนะคะ
คนนึงอายุสิบสองปีมีอีกคนนึงอายุหกปีแล้วก็สี่ปีนะคะคนเล็ก
ปัจจุบันเนี่ยทั้งสามคนก็อยู่ด้วยกันกับนายกิติพงศ์ส่วนแม่ไปทำงานที่เกาหลีนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับยายของเด็กที่ถูกทำร้ายนะคะนางเขียนวัยห้าสิบเก้าปี
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นนายกิติพงศ์ลูกเขยเนี่ย
ตีลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายคนเล็ก เคยเตือนแล้วก็ห้ามปรามลูกเขย
ไม่ให้ลงมือกับลูกลูกและในช่วงที่ลูกสาวไปทำงานที่เกาหลี
ก็มีคนในหมู่บ้านมาเล่าให้ฟังว่าลูกเขยเนี่ยตีหลาน
กระทั่งมีการโพสต์คลิปในโลกออนไลน์ก็รู้สึกสงสารแล้วก็เป็นห่วงหลานมาก
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่รับหลานไปดูแลก่อนชั่วคราว
กว่าจะแก้ปัญหาได้ค่ะ
จับมันแล้วไป จับมันไปแล้วก็ให้ มูลนิธิให้ให้แยกลูกออกมา มาก่อน มาก่อน
ยายของเด็กเนี่ยนะคะบอกอีกว่าเรื่องคดีความเนี่ยก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการ
ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ดำเนินคดีกับลูกเขย
เพราะว่าไม่อยากให้ทำแบบนี้กับหลานอีกนะคะ
แต่จริงแล้วเด็กเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ผู้ใหญ่มีกันอยู่
เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวเด็ก ไม่รู้เรื่องว่าพ่อแม่มีปัญหาอะไรกัน

แล้วเนี่ยจิตใจเป็นยังไงคือแบบทำไมพ่อต้องปลุกเข้ามาทุบตีทำร้ายแบบนี้

น่าสงสารน่าเห็นใจมากต้องเยียวยาจิตใจน้องด้วยนะครับ